เดี๋ยวช่วยกันดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะมีผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์ไป
ผ่านสะพานข้ามทางรถไฟถนนเลี่ยงเมืองที่ตัวเมืองสุพรรณบุรี
แล้วก็ไปพุ่งชนราวสะพานตัวเขาเนี่ยกระเด็นตกลงมาข้างล่าง
แล้วเสียชีวิตแต่ตำรวจบอกว่าต้องไปเอาให้แน่
เอาให้ชัดว่าตกลงในอุบัติเหตุมันเกิดจากใคร
เขาเกิดอุบัติเหตุเองหรือมีรถคันไหนทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือไม่อย่างไร
โอ้โหโชคร้ายมากนะฮะคือตกลงมาเนี่ยสูงนะครับท่านผู้ชมครับเสียชีวิตนะครับ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดใต้สะพานส่วนนี้ด้านบนสะพาน
จะเห็นว่ามีรถขนฟางคันหนึ่งขับมาก่อนนำหน้ามา
นี่ก่อนที่ผู้ชายคนนั้นจะตกลงมาข้างล่าง นี่นะฮะแต่มุมนี้ขอบสะพานก็ดูสูง
ใช่ค่ะ รถขนฟางเนี่ยสูงยังไงก็เห็น มีกล้องวงจรปิดอีกหลายมุมนะฮะ
เดี๋ยวค่อยดูไปนะครับนี่คนข้างล่างเขาก็ตกอกตกใจกันนะฮะ
มีอีกมุมหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ หลังจากที่เห็นรถขนฟางขับนำหน้าไปแล้วนะฮะ
แต่หลังคาสีดำคันหนึ่งเห็นอะไรไหม กันชนหลุด อะไรติดอยู่คะ
ถ้าดูภาพจากกล้องวงจรปิดตามถนนไปเรื่อยเนี่ยจะเห็นอีกมุมนึง
พอลงจากสะพานไปแล้วตีเข้าซ้าย
ไปจอดชิดซ้ายอยู่ริมถนน จอดอยู่สักสามนาที
คุณเข็มมาสอนท่านผู้ชมจอดนิ่งอยู่สามนาที
แต่ไม่ได้ย้อนกลับมานะ อ่านี่นะฮะ ค่ะ
ขณะที่ข้างข้างบนสะพานนะครับ
คันนี้เขาจอดแถวจุดเกิดเหตุ ที่มีคนตกลงไปที่นี่แล้วเขาก็ชะโงกดูเห็นไหม
เพราะข้างบนเนี่ยจะเห็นจักรยานยนต์คันหนึ่ง ที่ชนกับขอบสะพานอยู่
มีกล้องวงจรปิดอีกหลายมุมนะฮะในช่วงเวลาเกิดเหตุแล้วมีอยู่มุมหนึ่งครับทุกผู้ชมครับ
ขับวนอยู่แถวใต้สะพาน ที่มีผู้ชายตกลงมานั่นแหละ
นี่นะฮะกันชนด้านหลังนี่หลุดแล้วลากไปกับพื้นถนนนะครับ
โอ้โหซึ่งมันสอดคล้องกับกล้องหน้ารถของทีมข่าวของเรา
ช่วงไปทำข่าวพอดีตรงจุดเกิดเหตุ เห็นคันนี้พอดี
แต่ตอนนั้นยังไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
เราก็เอ๊ะ ได้ ได้ข้อมูลจากตำรวจก็เลยลองมาดูกล้องของรถทีมข่าวของเรา
แต่กันชนห้อยแต่ยังขับไปเรื่อยเนอะ

ทีแรกจอดอยู่ก่อนสามนาที นี่นะฮะ ก่อนที่จะขับหายไป
ซึ่งเกี่ยวไม่เกี่ยวอย่างไรเนี่ยมันก็ต้องไปรอดูว่าจะใช่หรือเปล่า
นี่นะฮะ มีกล้องวงจรปิดช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ย
ฟอร์จูเนอร์สีขาวคันนี้นะครับ ไปจอดติดไฟแดงอยู่ด้วย
แต่ตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงก่อนจะเกิดเหตุ
กันชนข้างหลังเนี่ยยังอยู่ในสภาพดี
อันนี้ก่อนเกิดเหตุนะ แล้วพอไปขึ้นสะพาน
แล้วพอลงสะพานตามรถขนฟางมากันชนท้ายหลุด

ซึ่งจังหวะตรงนี้เป็นช่วงที่คนขี่จักรยานยนต์เนี่ย

มันจะเกี่ยวกันไหมหรืออะไรอย่างไร
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหกโมงเย็นนะครับเมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ใต้สะพานข้ามทางรถไฟถนนเลี่ยงเมืองในตำบลรั้วใหญ่
อำเภอเมืองสุพรรณบุรี หลังได้รับแจ้งเหตุ

เพราะมีชาวบ้านเห็นเหตุการณ์เขาก็แจ้งเหตุกัน
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายชัยวัดโพพันธ์อายุยี่สิบสี่ปี

แต่ว่าตามร่างกายนี่โอ้โหหักแล้วก็บอบช้ำเยอะเลยนะครับ

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ
ตำรวจไปตรวจสอบด้านบนสะพานเนี่ยนะฮะ
ที่เป็นทางข้ามสะพานข้ามทางรถไฟเนี่ย
สภาพด้านหน้านี่พังนะฮะ
ไฟหน้าแตกระจายมีรอยครูดกับราวสะพาน

ก็ตรวจสอบกันจนค่ำแหละเมื่อวานนี้นะครับ

น่าจะทนท้ายรถคันอื่นก่อน
แล้วก็กระเด็นมาชนกับขอบสะพาน
ก่อนที่คนขี่เนี่ยจะตกลงไปข้างล่าง

เราก็ไปตรวจสอบความคืบหน้าของเหตุการณ์

ทำให้ทราบว่าคนขับรถฟอร์จูเนอร์สีขาว
นี่มาพบตำรวจแล้ว ค่ะ

คนขับเป็นผู้หญิงนะครับทุกผู้ชมครับ
อายุประมาณสามสิบกว่าปี

เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ว่าไม่ได้ชนจักรยานยนต์
จนเขาเสียหลักแล้วตกสะพานเสียชีวิต

ขับมาตามถนนตามปกติ

จากนั้นรู้สึกว่ามีอะไรมาชนท้าย
แต่เธอไม่ได้จอดทันที
เพราะยังตกใจอยู่แล้วก็มาคนเดียวด้วย
พอลงสะพานก็ไปจอดชิดริมถนน
เพื่อจะดูว่าร่องรอยของรถเนี่ยมันมีอะไรเสียหายหรือไม่
เนื่องจากรู้สึกว่ามีอะไรมาชนท้าย
แล้วก็สังเกตเห็นมีคนมุงกันอยู่
แถวจุดใต้สะพานตรงจุดเกิดเหตุที่เจอศพอะ

เธอก็เลยไม่ได้วนรถกลับมาดู

เนื่องจากบางจุดมันเห็นว่ามีการวนใช่ไหมค่ะนี่นะฮะ

เดี๋ยวก็อายัดรถฟอร์จูเนอร์เอาไว้ตรวจสอบก่อน
เพื่อสรุปสาเหตุที่ชัดเจนอีกครั้ง
จักรยานยนต์ไปชนท้ายเขาเอง
หรือมีการ เบรกกระทันหัน
ต้องไปตรวจสอบให้ละเอียดนะฮะแล้วก็จะสรุปสาเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับ